คุณผู้ชมจำข่าวเมื่อวานนี้ได้ไหมคะที่พี่อุ๋ยเล่าไปที่บอกว่ามีหญิงชาวเมียนมา
กับลูกวัยแปดขวบถูกฆ่าสยองจากสามีใช่ไหม
พอดีวันนี้ญาติญาติเนี่ยเขาไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
แล้วปรากฏว่าทำพิธีเสร็จเกิดอะไรขึ้น

เออก็ติมือจ้อมก็มือจ้อมนี่ดีผมใจหามนู้นน่ะ

ญาติของนางทุนกับน้องเมิงนะคะ
สองแม่ลูกที่ถูกฆ่าทุบหัวเสียชีวิตเนี่ย
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณผู้ตายกลับบ้าน
ก็ร้องไห้แบบแทบขาดใจเลยค่ะ
ร้องไม่หยุดเลยย่า
ความเชื่อของญาตินะญาติก็เชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณของนางทุนเข้าสิงหรือเปล่า
ก็ช่วยกันปลอบบอกเออกลับบ้านด้วยกันนะ
สักพักหนึ่งค่ะอาการของนางมอนถึงดีขึ้น
แต่ก็ยังมีอาการตัวสั่นอยู่นะคะ
ทีนี้ ระหว่างที่ญาติจะพานางมอนขึ้นรถกระบะค่ะ
นายกอยะอดีตสามีนางทุนที่เป็นพ่อแท้ของน้องเมิงอะ
กำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
อยู่นางมอนก็ร้องไห้งอแงเหมือนเด็กเลย
แล้วเรียกบอกป้อป้อป้อแบบนี้เหมือนเรียกพ่อค่ะ

ญาติก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวกลับบ้านด้วยกันทั้งสองคนนั่นแหละ

นางมอนก็ค่อยอาการสงบลง

นี่จังหวะที่วิ่งเข้าไปกอดพ่อเนี่ยค่ะ
ยายบอกบางคนนี่น้ำตาไหลตาม

เพราะว่าต้องยอมรับว่าสองแม่ลูกถูกฆ่าตายแบบโหดเยี่ยมจริงค่ะ
ทีนี้ญาติของนางทุนรวมถึงพ่อของน้องเมิงนะคะ
อดีตสามีก็ช่วยกันรวบรวมเงินคนละเล็กคนละน้อย

เพื่อตั้งเป็นรางวัลนำจับเลยนะคะ

เพราะมองว่าการกระทำของผู้ต้องหามันโหดเยี่ยมมาก
ฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กแปดขวบอะค่ะ ช่วยกันจึงลูกจึงหลานจึงพ่อเด็กจึงเด็กช่วยกันครับ ครับ คือตั้งรางวัลไว้เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทครับ ครับ หนึ่งแสนบาท

ครับ คือเขาทำกับหลานเรา ครับครับ
ทางคดีนะคะตำรวจขอศาลจังหวัดลำพูนออกหมายจับนายถ่อชาวพม่าที่เป็นสามีของนางทุน แล้วก็เป็นพ่อเลี้ยงน้องเมืองที่เป็นคนก่อเหตุแล้วนะคะ ในข้อหาฆ่าผู้อื่น ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างไล่ล่าตัว